คุณผู้ชมคะอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ
ประเทศไทยจะเปิดประเทศอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
และกระทรวงต่างประเทศล่าสุดเนี่ยมีการเพิ่มรายชื่อประเทศ
ที่สามารถเข้ามายังประเทศไทยได้
จากเดิมสี่สิบหกประเทศเพิ่มมาเป็นหกสิบเอ็ดประเทศ
กับอีกสองเขตการปกครองพิเศษนะคะ
โดยมีการลงนามคำสั่งค่ะโดยประหลัดกระทรวงการต่างประเทศ
เพิ่มรายชื่อประเทศที่อนุญาตให้เดินทางเข้าไทยได้
ตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนนี้โดยไม่ต้องกักตัว
แต่ว่าต้องปลอดเชื้อโควิดสิบเก้า ก็คือมีผลตรวจมานะคะ

จากเดิมประกาศครั้งแรกไว้ สี่สิบห้า ประเทศ หนึ่ง เขตการปกครอง
ก็กลายมาเป็นหกสิบเอ็ดประเทศกับสองเขตการปกครองค่ะ
เท่ากับว่าเพิ่มขึ้นมาเนี่ยสิบหกประเทศกับอีกหนึ่งเขตการปกครอง
ดังนี้นะคะคือโครเอเชียอินเดียอินโดนีเซีย
คูเวท ลาว ลักเซมเบิร์ก มาลดีฟ มองโกเลีย เมียนมา
เนปานโอมานฟิลิปปินส์โรมาเนียสาธารณรัฐสโลวัก
ศรีลังกาเวียดนามและเขตการปกครองพิเศษไต้หวันค่ะ
ประกาศฉบับใหม่ประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกับไทย
กัมพูชาลาวเมียนมาร์และมาเลเซียเนี่ย
มีรายชื่ออยู่ในประเทศที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไทย

ทางกรุงเทพมหานครเองค่ะก็ออกประกาศขานรับกับการเปิดประเทศ
อนุญาตให้นั่งดื่มแอลกอฮอลในร้านได้แต่แค่ไม่เกินสามทุ่ม
ส่วนผับบาร์อาบอบนวดยังไม่เปิดดำเนินการนะคะ
ร้านที่จะเปิดให้นั่งดื่มได้อย่างที่บอกค่ะ
ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาหรือทททด้วย
เพื่อ ประเมิน มาตรฐาน และทุ กร้านเปิด ให้นั่งดื่มได้ไม่เกิน สามทุ่ม เท่านั้น นะคะส่วนอีกหนึ่งเมนูเครื่องดื่มที่ ห้ามพลาดต้องแก้วนี้เด็ดของร้านเริ่มด้วย กุ้งแม่น้ำ ตัดตัวใหญ
เพราะฉะนั้นร้านไหนที่คิดว่าสามารถที่จะผ่านมาตรฐานได้ต้องไปลงทะเบียนก่อนนะทางเว็บไซต์
เพราะถ้าไม่มีป้ายนี้เนี่ยก็คือเปิดให้นั่งดื่มไม่ได้นะคะ
สถานที่ที่สามารถเปิดดำเนินการได้มีดังนี้นะคะ
สถานรับเลี้ยงเด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กศูนย์เด็กพิเศษ
เปิดได้แต่ว่าต้องให้สำนักอนามัยกรทมอนุญาตค่ะ
สอง ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุเปิดได้แต่ผู้รับบริการและเจ้าหน้าที่ต้องฉีดวัคซีนให้ครบ
สาม ร้านอาหารและเครื่องดื่มทั่วไปเปิดได้ แต่ให้นั่งดื่มแอลกอฮอล์ในร้าน
สี่ร้านสะดวกซื้อตลาดสดตลาดนัดเปิดได้
ห้า ห้องสมุดพิพิธภัณฑ์ทุกประเภทเปิดได้แต่งดจัดกิจกรรม
หกค่ะโรงหนังเปิดได้แต่จำกัดผู้ใช้บริการไม่เกินร้อยละเจ็ดสิบห้าของที่นั่ง
เจ็ด สถานเสริมความงาม ร้านเสริมสวยทำเล็บร้านสักเปิดได้ค่ะ
ผ่านการนัดหมายเฉพาะร้านศักดิ์ผู้รับบริการต้องได้รับวัคซีนครบ
หรือมีผลตรวจวัคซีนไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เพราะว่ามันจะต้องใกล้กันนะคะ
สักระหว่างช่างกับคนที่ไปรับบริการ แปด สปานวดแผนไทย
ให้บริการเฉพาะนัดหมาย เก้า สวนสาธารณะลานกีฬาสนามกีฬาสระน้ำ
กิจกรรมทางน้ำเปิดได้สิบยิมฟิตเนสเปิดได้
แต่การอบตัวหรืออบไอน้ำเฉพาะผู้ที่ได้รับวัคซีนครบ
หรือมีผลการตรวจโควิด สิบเก้า เท่านั้นค่ะ ค่ะ สิบเอ็ด ก็ยังมีการใช้สนามกีฬาเพื่อการแข่งขันเนี่ยนะคะ
ผู้ที่จะเข้าชมได้ต้องรับวัคซีนครบหรือมีผลตรวจโควิด สิบเก้า เท่านั้น
สิบสอง ก็คือโรงแรมศูนย์แสดงสินค้าศูนย์ประชุมเปิดได้
แต่ห้ามจัดงานที่มีการดื่มแอลกอฮอล์ค่ะสิบสามคือห้างสรรพสินค้า
คอมมูนิตี้มอร์เปิดได้ตามปกติแต่งดกิจกรรมที่ทำให้เกิดความแออัดกันนะคะ
สิบสี่ โรงมหรสพโรงละครแจ้งขอเปิดดำเนินการต่อสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครค่ะ
สิบห้า คือโรงเรียนสอนมวยศิลปะการต่อสู้ยิมสถาบันลีลาศ
ต้องแจ้งขอเปิดต่อสำนักอนามัยกรทมเช่นกัน สิบหก สถานที่ให้บริการควบคุมน้ำหนัก
พระเครื่องสนามพระเครื่องสวนสัตว์สถานที่จัดแสดงสัตว์อันนี้เปิดได้
สิบเจ็ด สถานที่ให้บริการห้องประชุมห้องจัดเลี้ยงก็เปิดได้
แต่ห้ามบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และจัดให้มีช่วงเวลาพักระบายอากาศ
อาหารแบบให้แยกกันเป็นชุดไปเลยนะคะ สิบแปด สนามเด็กเล่นเครื่องเล่นให้แต่ละสำนักงานเขตพิจารณาตามความเหมาะสม
ส่วนสถานที่ที่ยังปิดไม่ได้ดำเนินกิจการแน่ก็คือสถานบันเทิง
ร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ตตู้เกมสนามชนไก่สนามซ้อมชนไก่สนามชนโคสนามกัดปลาและสนามม้านะคะ
แน่นอนการใช้ชีวิตยุคนี้ New Normal คือควรจะต้องฉีดวัคซีนครบแล้ว หรือไม่งั้นใช่ค่ะ
ก็ต้องมีการตรวจเป็นระยะในการที่จะเข้าไปใช้บริการสถานที่ต่าง
ช่วงนี้ก็ราคาก็พอรับได้
ไม่ได้บอกว่าแพงหรือว่าถูกพอรับได้นะคะ